ความรักดีของคุณแต้วกันบ้างดีกว่านะครับ

คนมันมีความรักออร่ามันออกทุกอย่างเลยนะ
ลงภาพลงโซเชียลรูปคู่ไม่ต้องปิดไม่ต้องกักกันไปแล้วค่ะ

เช็คได้จากอินสตราแกรมค่ะเช็คอิน

ล่าสุดอย่าไปดินเนอร์ฉลองครบรอบหกเดือน
แล้วก็ก่อนหน้านี้มีภาพกุ๊กกิ๊กออกมาให้เห็นกันบ่อยด้วย
สวีทกันแบบเรียกน้ำตาลเรียกพี่กันเลย

เห็นทั้งคู่เดินสายออกงานแต่งของเพื่อนอีก

ดูแล้วมันแบบเหมาะสมเหมาะเจาะอยู่เหมือนกันนะ
หลายคนก็แซวว่าไปดูตัวอย่างงานหรือเปล่า
ไปงานแต่งคนอื่นด้วยเป็นไอเดียตัวเองหรือเปล่า
แต้วก็บอกว่าใครมองว่าหวานแหววมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ
แค่อยากจะทำอะไรให้คนที่รู้สึกดีด้วยให้มีความสุขไปนั่นเองนะคะ
ส่วนเรื่องงานแต่งงานเนี่ยไม่ได้คิดไกลขนาดนั้น
เพราะว่าเขาเพิ่งคบกันแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็แฮปปี้กันดี
เองก็บอกว่าขอบคุณที่ได้รับโอกาสดีนี้มาตลอดเลย
ส่วนตัวเองก็มีไหว้ขอพรตามความศรัทธาทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องธุรกิจ
ส่วนเรื่องหัวใจเนี่ยจะด้วยหรือเปล่าไปฟังแต้วค่ะ
ก็โดนแซวเหมือนกันแต่ว่าอย่าไปอย่าพึ่งเลยเดี๋ยว

ไม่ได้แพลนเลยไม่ได้เป็นคนไม่แพลนอนาคตอะไรเลย

จะได้แต่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เลยไม่คิดดีกว่า
คืออย่างที่บอกคือเหมือนแบบเราอยู่กับตรงนี้ตอนนี้ดีกว่าค่ะ
เป็นงานที่เหมือนกับเขาให้เราไปรำเพื่อที่จะเป็นการบูชาพญานาคอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้ขอเป็นพิเศษค่ะเราก็ไหว้ด้วยความศรัทธาของเรา
ประมาณเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจอะไรอย่างนี้ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษนะคะไหว้แค่เรื่องงานเรื่องธุรกิจค่ะ
ความรักเนี่ยดูดีนะหวานฉ่ำเลยแต่ก็มีเรื่องดราม่าในชีวิตเรื่องอื่นเข้ามาบ้างนะฮะ
กับเพลงก้มต่ำตอนนี้ยอดวิวปลาไปสามสี่ล้านแล้วคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยทั้งแต้วทั้งป๊อกนะก็มีคลิปนี้เป็นคลิปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ฉลองยอดวิวสามล้านใช่ไหมด้วยการไปเต้นที่สี่แยกไฟแดง
แต่เนี่ยก็เป็นทางม้าลายแหละข้ามถนนกันไปนะฮะก็เจอดราม่าเรื่องความปลอดภัยว่า
ถ้ารถมันมาเบรกไม่ทันหรืออะไรอย่างนี้มันจะอันตรายหรือเปล่านะคะ
เจ้าตัวก็ยอมรับฟังความเห็นคอมเมนต์มาแล้วค่ะแต่ก็ยืนยันว่าตรงนั้นเนี่ยปลอดภัยดี
น้อยใจนะถ้าใครจะมองในแง่ลบก็อธิบายกันได้ค่ะเรื่องแบบนี้
แค่นั้นก็รับฟังค่ะบางทีแบบเราก็ต้องคิดเยอะหน่อยทำอะไรในช่วงนี้
ใช่แล้วค่ะก่อนจะเต้นนี่ต้องเช็คข้อขาให้ดีก่อนนะคะคุณผู้ชม